ที่จังหวัดพระนครศรีอุทิยามีเหตุการณ์ที่

ถือมีดไล่ฟันชาวบ้านตำรวจมาระงับเหตุ
คนนี้เนี่ยเอามีดแทงตำรวจด้วย
โอ้โหสุดท้ายเนี่ยตำรวจยิงใส่จนเสียชีวิตค่ะ
นี่นะคะตามภาพนี้นะคะผู้ก่อเหตุ
คือผู้ชายเขาคลุ้มคลั่งอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้แล้วเขาก็โวยวายกับพนักงานปั๊มน้ำมัน
เขานำรถจักรยานยนต์ไปจอดเพื่อเติมน้ำมันนะคะ
แต่ตามภาพนี้เท่าที่จับใจความได้ก็คือเหมือนกับ
ไม่พอใจพนักงานปั๊มน้ำมันที่ทอนเงินให้เป็นเหรียญ
แล้วก็ไม่ถูกใจ แล้วก็ถือมีดไล่ฟันชาวบ้านที่อยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะคุณผู้ชม
นี้อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีธุยา
ชาวบ้านก็พากันวิ่งหนีแล้วก็ช่วยกันแจ้งตำรวจเนี่ยนะคะ
ตอนที่วิ่งไปผู้ก่อเหตุอยู่ในปั๊มน้ำมัน
เดี๋ยวจะมีช่วงที่ตำรวจสองนายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามามาระงับเหตุนะคะ
แต่ผู้ชายคนนี้ยังคงคลุ้มคลั่งอยู่ ตำรวจคือไม่ทันตั้งตัวค่ะ
นี่ตำรวจมานี่ค่ะ ผู้ชายคนนี้วิ่งใส่ตำรวจเห็นไหมคะ
รถจักรยานยนต์ตำรวจคือล้มเลยอะนี่ แล้วก็แทงใส่ตำรวจฟันใส่ ตำรวจ อุ้ยนี่ อุ้ย
จนตำรวจบาดเจ็บนะคะ นี่ตำรวจมาอีกนายแล้วนะฮะก็โดนไปอีกฮะอีกนายหนึ่ง
นี่ค่ะก็พยายามจะยิงปืนขึ้นฟ้า สายตรวจอีกนายหนึ่งอะนะคะมา ครับ
มาขับกระบะมาผู้ชายคนนี้ไม่หยุดเลยนะคุณผู้ชม
ไม่หยุดนะคะตำรวจก็เลยต้องตัดสินใจใช้ปืนยิง
เพื่อป้องกันตัว แล้วก็แจ้งรถพยาบาลให้มาช่วยนะคะ ครับ
โอ้โหนี่ค่ะ พอเจ้าหน้าที่มารถพยาบาลมา
ผู้ชายคนนี้ที่คลุมคลั่งคือโดนเจ้าหน้าที่ยิงสวนใส่อะ
เพื่อเจ้าหน้าที่เขาต้องป้องกันตัวเหมือนกันก็พยายามจะปั๊มหัวใจผู้ชายคนนี้
แต่สุดท้ายคือยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้โอ้โหนี่ค่ะ
ใช่ค่ะคือตำรวจไปถึงในปั๊มคือไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำ
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้วิ่งหนีตำรวจนะวิ่งเข้าใส่ตำรวจแล้วเอามีดมาแทงอะค่ะ
คือถูกยิงนะคะคือตำรวจยิงใส่เพื่อป้องกันตัวกระสุนเนี่ยเข้าที่บริเวณฝ่ามือแขนซ้ายหัวไหล่
หน้าท้องสะโพกมีแผลคือสิบเอ็ดแผลนะคะนอนคว่ำหน้าไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นสีดำ
ใส่รองเท้าผ้าใบ ใกล้ใกล้กันมีกระสุนเก้ามมสิบเอ็ดปลอก
ห่างจากผู้ตายไปสามเมตรมีมีดของผู้ตายนะคะตกอยู่หนึ่งเล่มตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็ตกใจนะคะเดี๋ยวฟังเสียงเขาดูหน่อยว่าเขาเห็นเหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นเห็นอะไรบ้าง
อันนี้ตอนกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจผู้ชายคนที่คลุ้มคลั่งหลังจากโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงใส่นะคะ
ตำรวจมานิดนึงเขาก็ไล่ฟันคนเนี่ยกู้ภัยก็โดนเนี่ยกู้ภัยเขาก็รู้ ไล่ฟันคุณก่อนหน้านั้นแล้ว ตอนนี้มาถึงตำรวจมาเห็นตำรวจก็วิ่งหาตำรวจเลย ใช่ วิ่งเข้ารถคันนี้ จักรยานยนต์จอดโน่นปุ๊บตำรวจยังไม่ทันลงจากรถเลยมันก็ฟันแล้ว มันก็ไล่ฟันตำรวจแล้ว ไล่ฟันตรงนี้เสร็จตำรวจวิ่งหนีไปนู่นกลางถนนมันก็ไล่ฟัน ครับ ตำรวจล้มตำรวจล้มมันก็ไล่ฟันซ้ำ
นี่ค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์บอกตำรวจล้มก็ถูกไล่ฟันซ้ำด้วยนะคะ
คือด้วยความที่ผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งคาดว่าน่าจะเมาด้วยค่ะ
ตำรวจที่บาดเจ็บก็คือดาบตำรวจประจวบพรมทาอายุสี่สิบเจ็ดปี
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์น่ะนะคะถูกฟันเข้าที่นิ้วมือข้างซ้ายซี่โครงด้านขวา
แต่ว่าตอนฟันเข้าซี่โครงเนี่ยมันไม่เข้าติดเสื้อเกราะนะคะแต่หัวเข่าก็เจ็บ
กระดูกสบ้าที่หัวเข่าคือแตกเพราะว่าต้องวิ่งหนีอะค่ะ
ตอนที่ผู้ชายคลุ้มคลั่งวิ่งไล่ถือมีดจะไล่ฟันไล่แทงอะนะ
คือตำรวจเขาก็ล้มอะนะคะก็จนได้รับบาดเจ็บแบบนี้
ตำรวจรีนัทธวุฒิศรีสุพรรณอายุยี่สิบสี่คนนี้เป็นคนนั่งซ้อนท้าย
ถูกฟันได้รับบาดเจ็บเหมือนกันที่แขนขวาค่ะแล้วก็ล้มด้วยนะคะ
นิ้วมือด้านขวาถูกฟันคือเอามือไปรับมีดนะคะ
หน้าอกก็ฟกช้ำถูกแทงแต่ว่าติดเสื้อเกราะเหมือนกัน
ถูกแทงเขาที่ลำตัวทั้งสองนายก็คือรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภาชี
ดาบตำรวจประจวบบอกว่าก็คือได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุค่ะ
ว่ามีผู้ชายคนนึงเมาคลุ้มคลั่งอัลวาดอยู่ในปั๊มน้ำมัน
ตอนแรกตำรวจเองบอกว่าก็คิดว่าเมาธรรมดา
พอไปถึงตำรวจบอกไม่ทันตั้งตัวจริง
ผู้ชายคนนี้แทนที่จะวิ่งหนีตำรวจวิ่งเข้าใส่ตำรวจค่ะ
ต้องทิ้งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งหนีกันก่อนนะคะ
หนีผู้ชายคนนี้แล้วก็ล้ม
ตำรวจล้มผู้ชายคนนี้เอามีดมาแทงเอามีดมาฟันแบบนับครั้งไม่ถ้วน
ตำรวจอีกนายที่ไปด้วยกันก็คือต้องวิ่งเข้ามาจะดึงกระบองที่รถจักรยานยนต์เพื่อไปช่วยอะค่ะ
คือตำรวจเองบอกว่าตอนแรกเลยไม่กล้าใช้ปืนไม่กล้าใช้อาวุธ
กลัวว่ามันจะเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ตอนแรกจะดึงกระบองออกมาเพื่อป้องกันตัวป้องกันเหตุ
ไม่ทันได้ดึงกระบองออกมาคุณผู้ชม
ผู้ชายคลุมคลั่งคนนี้คือวิ่งถือมีดไปหาตำรวจอีกคนนึงอะค่ะ
ตำรวจก็เลยต้องยิงปืนขึ้นฟ้าไปก่อนนัดหนึ่งแล้วตะโกนบอกให้หยุดหยุดแต่ก็ไม่ยอมหยุด
จนสุดท้ายตำรวจก็ต้องยิงสวนใส่เข้าไปนะคะ
โดนหรือเปล่ากับตัวเองไม่เป็นไรคิดว่าตัวเองโดนไม่โดนชักปืนวิ่งใส่หยุดหยุดหยุดหยุด มันไม่หยุดมันก็หันกลับมาปุ๊บหันกลับมาปุ๊บคุณยิงปืนปืนขึ้นฟ้าเลยปึ้งหยุดหยุดจะได้หยุดไม่หยุดมันก็วิ่งเข้าหาผมถ้าไม่หยุดยิงนะผมก็ยิงขึ้นฟ้าอีกนัดหนึ่งพอวิ่งไม่ระยะประชิดประมาณสักเมตรเนี่ยผมยิงขามันเลยไม่หยุด
ยิงขาปุ้งนัดแรกไม่หยุดอีกยิงขาปุ้งนัดสองยิงประมาณสามนัดไม่หยุด
มันประชิดแล้วประชิดตัวแล้วก็เงื้อฟันละ
ฟันผมยิงแบบยิงสุ่มไปแล้วยิงเพื่อเพื่อให้โดนแขนนั่นแหละ
มันตะโกนมันบอกว่าปืนทำอะไรกูไม่ได้อะไรประมาณนี้มันสะใจไป
ก็ได้ไปคุยกับพนักงานในปั๊มนะฮะคน
ที่อยู่ที่ปั๊มทุกคนบอกโอ้โหกลัวมากนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
คนหนึ่งบอกว่าตอนนั้นเขาอยู่กับเพื่อนในปั๊มในหกเจ็ดคนนะ
สังเกตเห็นผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาในปั๊ม
มาเพื่อเติมน้ำมันแล้วตะโกนโหกเวกโวยวาย
ใส่พนักงานปั๊มลักษณะเหมือนกับพอเขาทอนเป็นเหรียญให้เนี่ยแล้วไม่พอใจ
แล้วปลาเหรียญลงพื้นนะครับถือมีดนะหนึ่งด้ามนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะ คลั่งเหมือนกับเริ่มเริ่มจะคลั่งแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาก็ใช้มือถือถ่ายคลิปวิดีโอไว้ได้ช่วงหนึ่งนะครับ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับเห็นไหมไม่พอใจ
บอกเอาเหรียญมาทอนให้ไม่พอใจแล้วก็ปาลงพื้นนะครับ
แล้วจากนั้นผู้ชายคนนี้เข็นจักรยานยนต์ไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อ
มองหน้าเพื่อนเขาแล้วถามว่ามองอะไร
นี่นะฮะแล้วทำขึงขังใส่นะก่อนที่เขาจะพูดกลับกันไปว่า
เออพี่ถ้าเกิดพี่พี่บ้าอะไรพวกนี้พี่ก็ไปบ้านที่บ้านพี่ไหม
ผู้ชายคนนี้เลยชักดาบขึ้นมาอีกนะฮะแล้วตะโกนฆ่ามัน
สุดท้ายก็ไล่ฟันคนครับไล่ฟันชาวบ้านในปั๊มเยอะแยะไปหมดต้องวิ่งหนีตายกัน
จนตำรวจมาระงับเหตุก็เป็นไปตามภาพในกล้องวงจรปิดของปั๊ม
เห็นตอนเขากระทืบเหรียญแล้วก็คั่งใส่เด็กปั๊ม
มีปัญหาทะเลาะกับเด็กปั๊มอยู่ ค่ะ ตอนแรกผมคิดว่าไม่ไม่ได้เรื่องอะไรเลยเข้าไปซื้อของก่อน อืม
พอออกมาผมก็เห็นเขามาหาเรื่องเพื่อนผมแล้วตอนแรกเพราะผมคิดว่ามันเป็นดาบปลอมด้วย อ่า
พอมาหาเรื่องผมเห็นเขาควักออกมาก็วิ่งเลย
หลังจากนี้ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้คิดว่าจะต้องทำตัวยังไง
แล้วคนร้ายวิ่งเข้ามาแต่รถเกิดเหตุรถคนร้ายเขาจอดอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วเขาตำรวจเขาวิ่งขี่รถเข้ามามอไซค
แล้วคนร้ายเขาวิ่งมาหาตำรวจเลยโดยที่ตำรวจไม่ได้ตั้งตัว
ใช่แล้วฟันตำรวจสองคนครับได้รับบาดเจ็บ
ตอนนั้นเราทำยังไงอยู่บ้างคะรอบนอกที่เรายืน รอบนอกผมก็เห็น
พวกตำรวจเขาถือพวกถือปงถือปืน
ผมก็ได้ยินเสียงปืนผมก็นอนหมอบลง
ประมาณไม่ถึงประมาณชั่วโมงกว่า
ทีนี้การระงับเหตุของตำรวจเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าผู้ชายคลุมคลั่งที่โอ้โหคลั่งจนต้องยิงใส่แล้วเสียชีวิตเนี่ย
คุณระวีการถามไปยังพันตำรวจเอกกันตะพงศ์นินขำท่านผู้กำกับการสภ.ภาชีนะครับ
ยืนยันว่าตำรวจสองนายเนี่ยใช้วิธียิงปืนขึ้นฟ้าตามหลักยุทธวิธีก่อนแล้ว
เพื่อข่มขู่ให้กับคนคลุมคลั่งหยุดการกระทำแต่เขาไม่หยุด
ก็เลยยิงเข้าที่ขาสามนัดเพื่อป้องกันตัวนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิตนะครับ
โดยทางตำรวจได้ประสานไปยังญาติของผู้ตายแล้วนะครับ
ที่จะให้มาชี้แจงพูดคุยทำความเข้าใจกันที่สพพาชีนะครับ
ทางญาติญาติกำลังจะมาจากเชียงใหม่นะฮะ ค่ะ
คือประสานไปยังญาติเนี่ยญาติบอกว่าญาติยังไม่รู้มาเลยนะ
เลยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยมาอยู่ที่อายุทยาได้ยังไง
และครอบครัวด้วยครับผมว่าทางตำรวจเนี่ยยอมเจ็บซะก่อนนะครับ
ไม่ทำร้ายประชาชนแน่นอนนะครับผมใน
ในเบื้องต้นเนี่ยข้าการตำรวจเนี่ยถือว่าเป็นการป้องกันตัว
ถ้าดูในคลิปท่านดูในคลิปท่านจะทราบว่าตำรวจถูกฟัน
ถ้าเป็นบาดแผลคงจะเยอะมากกว่านี้

ทีนี้ค่ะหลังเกิดเหตุก็ได้มีการตรวจค้นใต้เบาะรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็คือชายที่คลุ้มคลั่ง
เจอบัตรผู้ป่วยประเภทสี่ค่ะ
ด้านหลังบัตรระบุว่าพิการทางจิตใจและพฤติกรรม
ซึ่งก็ตรงกับที่ทางญาติยืนยันนะคะว่าเป็นผู้ป่วยในลักษณะแบบนี้
ทีนี้ค่ะแนวทางในทางคดีก็จะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งหมดนะคะ
เบื้องต้นได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนตำรวจสายตรวจทั้งสามนาย
ว่าเป็นการยิงในลักษณะไหนอย่างไรเข้าข่ายเกินกว่าเหตุหรือไม่
เพื่อพิจารณาในส่วนของการแจ้งข้อหาทางฝั่งของตำรวจนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
จากหลักฐานตามภาพในกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมัน
มันเห็นชัดว่าผู้เสียชีวิตเองพยายามจะเข้าไปทำร้ายร่างกายตำรวจก่อน
ทีนี้ค่ะก็ต้องฝากถึงประชาชนที่มีบุตรหลานนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าถ้าหากว่าคนใกล้ชิดญาติพี่น้อง
มีลักษณะความผิดปกติทางจิตใจ
ก็ต้องดูแลอยู่ในสายตาอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะเหตุการณ์นี้ค่ะถ้าหากว่าไปที่อื่น
ก่อให้เกิดอันตรายในพื้นที่อื่น
ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุในลักษณะไหนอย่างไร
หรือว่าจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งได้เมื่อไหร่นะคะ
แต่มีการแจ้งข้อหาผู้เสียชีวิตลักษณะพยายามฆ่า
แต่ผู้เสียชีวิตก็เสียชีวิตไปแล้วก็ไม่มีการดำเนินการอะไร
แต่มันเป็นขั้นตอนของตำรวจที่ต้องมีการแจ้งนะคะ